คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ค่ะ
เกาะติดการทำกิจกรรมของกลุ่มราษฎรและแนวร่วมนะคะที่มีการนัดทำกิจกรรมและรวมตัวกัน
ตั้งแต่ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยรวมไปถึงที่อาคารรัฐสภาแห่งใหม่ที่บริเวณด้านหน้ารัฐสภานะคะ
ก็มีการเคลื่อนขบวนกันไปคือผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ย
ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยคือยุติการชุมนุมไปแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ที่หน้ารัฐสภาแห่งใหม่เนี่ยใกล้แล้วกำลังที่จะยุติการชุมนุม
ยุติการทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะนี่คือภาพรวมเส้นทางและพื้นที่การชุมนุมวันนี้
เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดแล้วเดี๋ยวจะกลับมาย้อนสรุปสถานการณ์การชุมนุมตลอดทั้งวัน
คุณสิริวัณรักษัตริย์ตอนนี้จะมีการรายงานสดมาจากที่หน้ารัฐสภานะคะเชิญคุณสิริวัล
ค่ะ การชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วมที่หน้ารัฐสภานะคะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายตามที่ได้มีการแจ้งไว้ว่าจะยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ
และตอนนี้นะคะทางแก่นำก็ได้มีการประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
กิจกรรมของแนวร่วมธรรมศาสตร์การชุมนุมที่ประกาศนัดหมายชุมนุม ลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจที่หน้ารัฐสภาเกียรติกายนะคะ
เริ่มตั้งแต่เวลาสิบห้านาฬิกามาจนถึงตอนนี้นะคะผ่านมาแล้วหกชั่วโมงค่ะ
โดยกิจกรรมการอภิปรายนอกสภาได้สลับสับเปลี่ยนตัวแทนมาอภิปรายไม่ไว้วางใจ พร้อมทั้งมีการประกาศเชิญชวนมวลชนที่มาร่วมชุมนุม
ร่วมกันเขียนจดหมายถึงสสที่ประชาชนไม่ไว้วางใจ มีการตั้งโต๊ะบริเวณหลังรถปราศัยหน้ารัฐสภาด้วยค่ะ
มติไม่ไว้วางใจในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนส่งเสียงไล่งูเห่า
การเวลาจะพิสูจน์ว่าใครยืนหยัดสู้เคียงข้างประชาชนค่ะ
ตัวแทนยังบอกอีกว่าตนทำงานในโรงงานได้รับผลกระทบ
แรงงานก็ได้รับไปด้วยค่ะมีการเลิกจ้างลดชั่วโมงการทำงาน
ส่วนการเยียวยาของรัฐบาลนั้นนะคะบางคนเราไม่ไหวต้องฆ่าตัวตาย
มีการลดเงินสมทบประกันสังคมคนได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือ
นายทุนไม่ใช่แรงงานค่ะตัวแทนแรงงานยังได้ทวงคำสัญญา
พักพลังประชารัฐด้วยนะคะที่เคยได้ให้ไว้เมื่อครั้งหาเสียงเลือกตั้ง
แต่จนจวบจนถึงวันนี้ค่ะก็ยังไม่เห็นคำสัญญานั้นเป็นจริงค่ะ
จากนี้ค่ะเวทีหลักจะมีการอภิปรายแล้วนะคะ
รอบนอกยังมีกิจกรรมต่างของมวลชน
เพื่อเป็นทางเลือกในการเข้าร่วมกิจกรรม
ระหว่างที่มาชุมนุมในวันนี้ด้วยค่ะ
ขณะที่บรรยากาศรอบรัฐสภานะคะไปทางเกียรติกายทางฝั่งบริเวณสี่แยกบางระบือค่ะ

ตำรวจนครบานดินแดงได้ตั้งจุดตรวจรถยนต์ที่ผ่านเข้าออก

ชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่หน้ารัฐสภาด้วยค่ะ
มีการจัดกำลังตำรวจควบคุมฝุงชนตรึงกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยมุมสูง
บริเวณสะพานลอยกลางสี่แยกบรรยากาศ
บริเวณจุดนี้ก็มีประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกลับแล้วค่ะ
หลังจากที่แกนนำได้ประกาศยุติการชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ
ค่ะก็เป็นไปตามการประกาศ
การแจ้งของทางแก่นนำกลุ่มธรรมศาสตร์แนวร่วมนะคะ
ว่าที่ประกาศบอกว่าการชุมนุมในวันนี้จะชุมนุมอย่างสันติ
แล้วก็จะยุติในเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ทันทีที่ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ
แก่นนำก็ได้มีการประกาศ
ขอให้มวลชนทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ
พร้อมกับมีการอ่านแถลงการย้ำถึงการต่อสู้สันติ
ที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการความสันติภาพนะคะ
แล้วก็จะนัดหมายการชุมนุมครั้งต่อไปอีกครั้งในวันข้างหน้าค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดที่รัฐสภาค่ะ
เทวรัฐทีวีรายงานสดจากหน้ารัฐสภาค่ะ